ส่วนในบ้านเราเวลาใช้น้ำนั้นอาจจะไม่ค่อยคิดกันเท่าไหร่
เพราะว่ามีน้ำสะอาดใช้กันอย่างไม่ขาด
แต่ว่าหลายพื้นที่ในประเทศพม่ายังคงประสบปัญหา
ขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดปลอดภัยครับ
บริษัทเอกชนจึงได้มีการคิดค้นนวัตกรรม
งบำบัดน้ำสะอาดที่สามารถเปลี่ยนน้ำปนเปื้อนให้สามารถดื่มได้
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวพม่า

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ

และศูนย์การศึกษาสำหรับเด็กกำพร้า
องซาเยอร์มินเมืองย่างกุ้งประเทศพม่า
กำลังประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดปลอดภัย
และภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ได้เข้ามาช่วยเหลือภายใต้โครงการ

ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเด็กและครอบครัวชาวพม่าค่ะ Is like our domestic water. So accessible.
อีกสิทธิ์ก็คือในเวลาที่เกิดขึ้น
Shortage problem, and the other situation is like during the time of เทคโนโลยีบำบัดน้ำเพื่อการบริโภค
เพื่อใช้บำบัดน้ำที่มีอยู่ตามแหล่งธรรมชาติ
ให้สะอาดได้มาตรฐานน้ำดื่มปลอดภัย
ขององค์การอนามัยโลก
ผงบำบัดน้ำสะอาดจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ไวรัส และแยกสิ่งเจือปนในน้ำออก
ช่วยลดอาการป่วยเนื่องจากการบริโภคน้ำที่ไม่สะอาด
ในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีได้ร้อยละห้าสิบ
วิธีการเปลี่ยนน้ำปนเปื้อนให้กลายเป็นน้ำสะอาด

ขนาด สี่ กรัม พร้อมด้วยถังน้ำค่ะ
ไม้พายที่สำคัญนะคะจะต้องมีน้ำอีกจำนวนสิบลิตร
จากนั้นค่ะค่อยๆเทผงนะคะลงไปในน้ำแบบนี้ค่ะ

โดยจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ
จากน้ำขุ่นๆค่ะ จะกลายเป็นน้ำใสสะอาด
ที่สามารถรับประทานได้แบบนี้ค่ะ
รวมเป็นน้ำสะอาดที่ผ่านการบำบัดกว่า หนึ่งหมื่น ล้านลิตร

จะส่งต่อน้ำสะอาดให้ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านลิตร

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน